มีลูกชายทะเลาะกับเพื่อนบ้านแล้วกลับไปฟ้องพ่อ
พ่อก็เลยแค้นแทนขับกระบะพาพวกไปดักยิงคู่อริของลูก
โอ้โห ใช่ ซึ่งเป็นเด็กม สี่
นี่ฮะแล้วให้ลูกชี้เป้านะฮะยิงเขาจนร่างพลุนเสียชีวิต
นี่คือกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
ห้าทุ่ม สี่สิบหกนาที นี่นะครับกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ ค่ะ
วันที่สองนะครับ เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เห็นว่า
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะครับ
อยู่มสี่นะครับซ้อนท้ายจักรยานยนต์มากับเพื่อน
กำลังกลับบ้านหลังเที่ยวงานผลไม้มาที่ชุมพรนะ
กระบะมิซูบิชิสี่ประตูสีขาวขับมาประกบข้าง
แล้วก็ยิงใส่เลยฮะสี่ห้านัดเลยนะครับ
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยรอดตายอย่างหุดหวิด ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดฝั่งขาขึ้นนะครับ
ห่างจากสามแยกวังตะกอสักร้อยร้อยถึงร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่เจอปลอกกระสุนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
เราลงพื้นที่ไปนะครับที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
วัดสมุหาเขตตารามนะครับได้คุยกับคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็คุณลุงของน้องด้วยนี่คุณพ่อนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า
กำลังจัดงานศพให้กับลูกชายนี่เลือดเต็มไปหมดเลยเสื้อที่น้องใส่นะฮะ
ในงานก็เอาเสื้อนักเรียนนะชุดแข่งเรือไม้พาย
ค่ะ เดี๋ยวจะไปแข่งระดับภาคใต้ที่ภูเก็ต
ความจริงต้องไปแข่งวันนี้ฮะ มาถูกยิงเสียชีวิตซะก่อน โอ้โห
พ่อบอกว่าลูกชายมีเรื่องต่อยตีกับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
ตามภาษาเด็ก นะมันเคยมีเรื่องอยู่คุณลุงนะฮะเสื้อเทาพ่อเสื้อขาว
แต่เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องต่อยตีทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนนักเรียน
มันคุยกันจบไปแล้ว คาดว่าคู่กรณีของลูก
น่าจะไปเล่าให้ผู้ปกครองฟัง แต่ถ้าเกิดว่าจะแค้นแทนลูกเนี่ย
ทำแบบนี้มันโหดเยี่ยมเกินไปหรือเปล่า
เด็กนักเรียนชั้นมสี่กับเพื่อนไปเที่ยวงานผลไม้นะ
แล้วมีรถกระบะคันสีขาวผู้ก่อเหตุประมาณสี่คน
ขับมาด้วยกันประกบข้างแล้วยิงใส่ทันที
พ่อบอกร่างของลูกชายพลุนไปด้วยรูกระสุน มีทั้งหมดแปดรู
เสียชีวิตคาที่ ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานชัดเจนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ผ่านมาสองวันทำไมคดีไม่คืบหน้า
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชน คุณพ่อบอกถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้

เหมือนกับว่าเด็กๆมันรบกันใช่ป่ะล่วงแล้วก็บังเกิดมันมี
เออผู้รักผู้ใหญ่เข้ามายุ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องบานปลาย
โหดร้ายหมาครับมึงโอ้ โหดร้ายหมา ก็น้องตัวนิดเดียวอะ
นักกีฬาเยาวชนโรงเรียนกันครับจะไปแข่งพรุ่งนี้นี่
ถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ผมอาจจะไม่เผาวันอาทิตย์
ในขณะที่พ่อเนี่ยก็กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบนะคะ
เราก็เลยไปถามกันหน่อยทางฝั่งของตำรวจค่ะ
พันตำรวจเอกฉลาดค่ะผู้กำกับสภหลังสวน
เปิดเผยบอกแบบนี้ตอนนี้คดีเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ
มีการรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ก็รู้แล้วแหละว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดสี่คนประกอบด้วยใครบ้างในตั้มอายุสามสิบเจ็ดปีโอ้โหคนนี้เนี่ยแหละเป็นพ่อของคู่อริของน้องเอ แล้วก็เป็นคนที่ขับรถไปก่อเหตุวันนั้น
เพื่อนของพ่อก็คือเพื่อนของนายตั้มนะคะ
รู้จักกันสมัยต้องโทษในเรือนจำ
ได้รับการขอร้องบอกให้มาช่วยเป็นมือยิงหน่อย
อีกสองคนก็คือลูกชายค่ะคนที่เป็นอาริกับน้องเอเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีหลานเนี่ยนั่งมาอยู่ที่เบาะหลังรถด้วย
ปมเหตุก็มาจากเรื่องที่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
โดยน้องเอไปฟันแขนคู่อริแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเล่าให้พ่อฟัง
พ่อก็เลยเนี่ยตามพวกมาแล้วมายิงจนตายค่ะ
ล่าสุดตำรวจติดตามตัวในตั้มนะคะพ่อของนักเรียนคู่อริได้แล้ว
ตำรวจบอกมือยิงเนี่ยเดี๋ยวขอหมายสารเพื่อติดตามจับกลุ่มต่อไปเพื่อมาดำเนินคดีค่ะ